เพราะใครหลายคนก็เป็นห่วงพี่หนุ่มกัญชัยค่ะย้ำนะคะว่าพี่หนุ่มไม่ได้ติดโควิดค่ะแค่สุ่มเสี่ยงเท่านั้นค่ะ
แกให้ข้อมูลที่ชวนงงคือตัวเองแกก็งงแล้วก็มึนมากเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะ
ทางบริษัทโฆษณานะคะโทรมาบอกว่าผู้กำกับคนที่ติดโควิดนี่แหละค่ะ
ที่ทำให้พี่หนุ่มสุ่มเสี่ยงไปตรวจหาเชื้อมารอบใหม่ค่ะ
แล้วผลออกมาปรากฏว่าเป็นลบไม่ติดโควิดโดยเอกสารจะออกมายืนยันอีกแค่สองวันนะคะ
คือตอนแรกก็โทรบอกปากเปล่าก่อนคุณผู้ชมแต่เปเปอร์ยังไม่ตามมาค่ะ
เลยเป็นสาเหตุให้พี่หนุ่มเนี่ยบอกว่าสับสนมากไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีค่ะ
เพราะว่ามาทราบอีกทีว่าเมื่อวานนี้นะคะรถโรงพยาบาลเนี่ยมารับภูมิกับคนนั้นไปรักษา
แล้วปรากฏว่า แกนั่งไปพร้อมกับคนที่ ติด โควิดประเด็นที่มัน เกิดขึ้นก็ คือว่าตัวผมเองเนี่ยเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่าน

นั่นเท่ากับว่านะคะก็คือติดไม่ติดไม่รู้แต่ภูมิกับคนนั้นนะคะก็มีความเสี่ยงไปแล้ว

ถ้าสมมุติแบบผลออกมาเป็นลบท้ายที่สุดคุณผู้ชม
สรุปว่าสรุปเลยนะคะพี่หนุ่มบอกว่าพี่ก็ต้องรอผลอีกสองวันนะคะ
และหลังจากนั้นนะคะภูมิกับคนนี้ก็ต้องไปตรวจซ้ำอีกรอบนึงด้วยนะคะว่า
ตกลงมันเป็นหรือเปล่านะคะติดโควิดไหมค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะพี่หนุ่มก็จะต้องออกจากการกักตัวค่ะนะคะ
อาจจะอยู่ไม่ครบสิบสี่วันค่ะแต่อย่างน้อยก็จะกักตัวให้ได้อย่างน้อยก็คือเจ็ดวันค่ะ
ซึ่งอัปเดตล่าสุดนะคะวันนี้ค่ะโทรศัพท์สอบถามเลย
พี่หนุ่มไม่รับแต่ผู้จัดการรับแบบนี้พี่หนุ่มบอกนะคะว่า
ก่อนหน้านี้นะคะที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่ามีน้ำมูกตัวร้อน
ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะซึ่งผลตรวจครั้งที่สองของพี่หนุ่มก็ออกแล้วนะ
ผลออกมาเป็นลบคุณผู้ชมโล่งมากแกบอกว่าพี่หายเครียดแล้วนะคะ
โดยหากผลของภูมิกับยืนยันว่าไม่ติดโควิดจริงค่ะ
พี่หนุ่มก็จะกลับมาทำงานวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ
พี่จะไปตรวจอีกรอบนึงค่ะนะคะ

คนนี้ก็ไปสุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็กักตัวเพราะว่าใกล้ชิดกับคุณแพนเค้กค่ะ
ล่าสุดค่ะวันนี้นะคะกลับมาทำงานวันแรกแล้ว
กักตัวครบสิบสี่วันนะคะตามกำหนดเลยคุณผู้ชมนะคะ
โดยแม่แอฟนะคะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ช่วงกักตัว สิบสี่ วันเนี่ยแม่ไม่เบื่อหรอกนะคะ
เพราะว่าหากิจกรรมทำเยอะมากค่ะ
ส่วนลูกสาวน้องปีใหม่ค่ะช่วงแรกก็เป็นห่วงอยู่นะ
แม่เป็นไงบ้างพอใกล้วันจะกลับบ้าน
แม่จะกลับแล้วเหรอแกก็ขำไปนะคุณผู้ชม
ไปฟังสัมภาษณ์สักเล็กน้อยค่ะแม่แอฟบอกว่า
ถึงยังไงก็ตามแต่ค่ะออกมาทำงานแล้วก็ระวังยิ่งกว่าเดิมอีก

อีกหลายภารกิจที่ค้างค้างอยู่ค่ะ ก็จริงๆตอนกักตัวไปเนี่ยมันไม่ใช่ความเหงาหรือความเบื่อนะคะแต่ว่ามันมีความคิดถึงมากกว่าคิดถึงการทำงานกลับไปแบบอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่อยากแยกจากพอหลังสิบสี่วันก็แบบอ้าวจะกลับมาแล้วหรออะไรแบบเนี้ยค่ะ อืมค่ะ ค่ะน้องปีใหม่แกก็ ขำๆมานะคะ ก็อะรอดูผลงานของแม่แอฟนะคะ แชร์ข่าวสาว ค่ะ
ตองทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ ใช่ค่ะแม่แอฟวันนี้แหม่
ได้สบายใจเลยนะคุณผู้ชมแต่คน